แต่ว่าสัตว์โลกทุกวันนี้เนี่ย

ก็คงจะนึกถึงรังนกกระจาบออกใช่ไหมคะ

เออถูกแล้วก็เป็นโพรง
ตอนนี้เนี่ยช่วงฤดูฝนเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์แล้ว
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าตอนนี้นกกระจาบเนี่ย
มันเรียกว่าขยายพันธุ์กันเต็มต้นไม้เนี่ย
สร้างรังกันแบบนี้เลยนะคะ
รังนกกระจาบจำนวนมากคุณผู้ชมค่ะ

ยอดต้นไม้เราก็จะเห็นว่ามันแขวนอยู่แบบนั้นแหละ
แล้วก็จะขึ้นตามต้นไม้ริมลำคลอง
ติดกับบ้านเรือนประชาชนในตำบลบางจักร
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
ถือว่านี่เป็นความงามตามธรรมชาติ

นกกระจาบและชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาก็ไม่ไปทำร้าย
ไม่ไปทำอะไรนะก็ปล่อยให้มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติ
แล้วเขาก็มองว่านี่แหละอาจจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ดูนกต่อไปก็เป็นได้

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนกเอ้ยไม่ใช่
ไปคุยกับชาวบ้านทีมข่าวเราไปคุยกับชาวบ้านก็ทราบว่า

อีก ปีที่แล้วที่มันมีอยู่ชุดหนึ่งก็มันจะหลุดร่วงไปหมดแล้ว ตอนนี้เป็นรังใหม่ทั้งหมดที่เพิ่งเริ่มสร้างขึ้น จ้ะ ถ้าพื้นที่เรามันมีความเหมาะสมยังไงครับพี่ จ้ะก็คือไม่มีใครรบกวน แล้วก็อาหารอุดมสมบูรณ์เนี่ย ที่วิเศษชัยชาญยังอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนต้นไม้มีรังนกกระจาบละคุณ แล้วก็ต้องบอกว่าปัจจุ
หลักจะมีอยู่ สาม ชนิดนี้ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยคุณผู้ชมใกล้จะสูญพันธุ์เขาก็เลยอนุรักษ์
เป็นนกคุ้มครองนะคะเพราะฉะนั้นใครเห็นไม่ใช่แบบอยากกลับบ้าน
เอาเลี้ยงได้ไม่ได้นะปล่อยให้มันอยู่บนต้นไม้ดูแลตามธรรมชาติไปจะดีกว่า